คุณผู้ชมคะตามกันต่อเรื่องนี้คดีนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ล่าสุดตำรวจนะคะได้มีการรวบตัวได้แล้วเป็นหนุ่มปืนโหด
ที่เขาใช้ปืนจ่อยิงพลเมืองดีที่ตายอยู่หน้าผับเลยนะคะ
พลเมืองดีคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์เลย
แต่เขาเหมือนกับพยายามที่จะไปห้ามคู่กรณีสองฝ่ายที่ตีกันในผับอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยเขากลับโดนจ่อยิงจนสิ้นใจตายแบบนี้
ตำรวจรวบตัวมือปืนได้แล้วนะคะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ทราบต้นสายปลายเหตุแล้วก็เรื่องนี้กันหน่อย
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาในพื้นที่เมืองสุพรรณบุรีค่ะ

ศพคนตายเนี่ยอยู่ที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในถนนเนรแก้วเมืองสุพรรณนะคะ
คนตายคือนายอานนท์ร่มโพธีหรือว่านนไม้เลื้อย
วัยสามสิบสามปีค่ะ
เขามีร่องรอยถูกยิงเข้าที่ขมับซ้ายแล้วก็ทะลุขวาเลยนะ
ยิงขมับซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัดหนกแก้มซ้ายแล้วก็ไปตุงอยู่ท้ายทอยอีกหนึ่งนัด
นอนหงายจมกองเลือดอยู่แบบนี้
ในที่เกิดเหตุยังมีปลอกกระสุนอีกสองปลอกนะคะ
หัวกระสุนอีกหนึ่งหัวตำรวจก็มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนตัวคนก่อเหตุค่ะทราบชื่อคือนายธนกฤษจำปีเรืองวัยสามสิบห้าปีนะคะ
ตอนนี้รวบตัวเขาได้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะคนนี้นะคะรวบตัวได้แล้ว
พร้อมกับปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นอาวุธปืนเก้ามม.
ตำรวจได้มีการเชิญตัวมาสอบปากคำแล้วก็มีการสอบสวนหลังจากรวบตัวได้
ทีนี้ค่ะต้นสายปลายเหตุภายหลังจากสอบสวนทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักเที่ยงคืน
คือกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยไปเที่ยวในสถานบันเทิง
แล้วก็มีเรื่องชกต่อยกันกับวัยรุ่นในสถานบันเทิง
แล้วทีนี้คนก่อเหตุเนี่ยอ้างว่ามีคนมาจับก้นแฟนตัวเองค่ะ
เขาอ้างว่ามีคนมาจับก้นแฟนตัวเอง
คนตายที่อยู่ในที่เหตุการณ์เนี่ยคือคนตายเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
คนตายอะด้วยความหวังดีเขาเห็นเหตุการณ์ว่า
มันจะมีการกระทบกระทั่งกันหรืออะไรแบบนี้
ก็เลยจะเข้าไปห้ามปรามนะคะ
แต่ถูกชกถูกต่อยสวนกลับมาด้วย
ทีนี้หลังจากที่ต่อยกันเสร็จในร้าน

คุณผู้ชมคะเขาไปหยิบเอาปืนในรถมา
จังหวะที่เขาหยิบเอาปืนในรถแล้วเดินกลับมาในร้านนะคะ
คนตายยืนอยู่หน้าร้านพอดีสุดท้ายโดนเจาะยิงไปหนึ่งนัด
จนกระทั่งตายหน้าผับแบบนี้นะคะ
หลังจากนี้ตำรวจก็คงจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานต่อไป
แล้วก็ดำเนินคดีกับตัวคนก่อเหตุ
เห็นบอกว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็มีการใช้อาวุธปืนจ่อยิงแบบกระชั้นชิดด้วย

เพราะว่าผู้สื่อข่าวได้สอบถามพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ตัวพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเป็นเพื่อนของฝั่งคนตาย
เขาบอกว่าเขามาเที่ยวด้วยกันกับคนตายนั่นแหละ
แล้วช่วงที่มีการชกต่อยชุลมุนกัน
คนตายเข้าไปห้ามจากความหวังดี
ก็นำพาความตายมาให้นะคะ
ลองฟังเสียงพยานในที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ ตอนแรกหนูก็เต้นกันอยู่ข้างในใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยเหมือนมันจะมีชุลมุนมาตีกันอะแล้วเหตุอะมันไม่ได้เรื่องของเขาเลย
ไม่ใช่เรื่องของพี่นนท์เลยแล้วทีเนี้ยพี่นนท์เขาไปห้ามแล้วพอห้ามแล้วอะเหมือนเขาก็ทางนั้นก็ต่อยต่อยต่อยพี่นนท์มาไงค่ะแล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยพี่นนท์อะเขาก็แบบว่าเขาก็ไม่ยอมอะเขาก็ต่อยกับต่อยกลับไปกลับมาไงค่ะแล้วทีเนี้ย เขาก็ตามกันออกมาตอนแรกหนูล้างเขาไว้แล้วแล้วทีเนี้ย เขาก็ตามกันออกมามากับคู่กับแฟนเขาเขาก็ห่วงแล้วทีเนี้ย ตอนที่เขายิงกันอะหนูไม่รู้เพราะหนูออกมาไม่ทันหนูได้ยินเสียงปืนพอตอนหนูออกมาพี่อุ้มก็
พูดว่าเมียเขาก็พูดว่า พี่นนท์ตายแล้วนนท์ตายแล้ว นี่ก็พยานสำคัญพยานแวดล้อมปากสำคัญเหมือนกันที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะทีนี้การจับ
ตัวคุณผู้ชมรู้ไหมว่าโชคดีมากเมื่อวานนี้คือมือยิงเนี่ย
เขายิงเสร็จกำลังจะหลบหนีค่ะ
แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยมีตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาตรวจสถานบันเทิงเข้ามาเจอ
เข้ามาระงับเหตุสุดท้ายก็รวบตัวนายธนกฤษคนก่อเหตุได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
หลังจากนี้ก็มีการแจ้งข้อหาตัวมือยิงเนี่ย
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ